เจอหลักฐานต่างๆที่เป็นพยานบุคคล
เห็น ไอ้โม่ง

แล้วก็ถามคนทั่วไปว่า
ลอตเตอรี่อันนี้ เป็นของใครทำหล่นยังไม่ออกรางวัลเลย
ซึ่งวันนั้นเป็นวันที่ สามสิบเอ็ด พฤศจิกายน
อยู่ในพื้นที่ตลาดนัดเรซิตี้

ยืนยันเห็นว่า
สลากเนี้ยหมวดจรูนเก็บได้นะฮะ

มีหลักฐานยืนยัน มีพยานยืนยัน และมีกล้องวงจรปิด

เห็นท่านผู้หมวดจรูนเนี่ยถือลอตเตอรี่อยู่
เห็นเป็น หมวดจรูนถือสลากอยู่ครับ
ผมเห็นเขาในกรณีการเก็บเนี่ยคือเขายืนถือแล้วพูดแค่นี้ดีกว่า

คือเขาเป็นคนที่มาซื้อของในตลาดเลสซิตี้ครับ แล้วก็บังเอิญได้ยินเสียงคนพูดว่าเก็บ

หมวดจรูนถือสลากอยู่ ทั้งหมดมีกี่คนคะ
คนเดียวครับที่เห็นฮะ เป็นพยานที่เราตามหาเลยนะฮะ
ตามหาจนเรียกว่าพลิกแผ่นดินเลย
จนกระทั่งเจอแล้วก็ไปสอบนะขอร้องให้เป็น
ยานเพราะว่า อ๋อเขาเป็นคนที่เข้าไปซื้อของในตลาดนั้นครับ
ที่ตรวจที่เห็นที่พยานเห็นว่าลุงจรูญเก็บได้ครับ ในในตลาด

แสดงว่าพี่ได้ยินคนที่เก็บได้เนี่ยเห็นแล้วเขาเก็บแล้วเขาก็พูดว่าในทำนองที่ไม่ใช่ของเขาถูกไหมฮะ อ่าอ่าลักลัก

ว่าเขาก็แบบเหมือนเอ่อมัน

พูดอะไรอะไรอย่างนี้ครับ

ในระยะที่ใกล้กับเขาใช่ไหมถึงได้ยินเขาพูด ก็ประมาณ
ไม่น่าเกินสองเมตรครับ ไม่ไม่ รู้จักกันไหมครับตอนนั้น
รู้จักกันครับ เขาคุยกับผู้หญิง เห็นเขาคุยกับใครอะครับพี่
อยู่ฮะแค่นี้ ผมต้องถาม

ก็อ้วกแตกแล้ว ต้องไปดู
ดูอีก ครูจะครูปรีชาทำตกเมื่อไหร่ ตกไว้สี่วันแล้วนี่เพิ่งมาเก็บเหรอ อืมถ้านี่จะพูดเอ้ยทำลอตเตอรี่ตก มันก็ต้องรู้กันทั่วถ้าครูปรีชายืนแถวนั้นก็ต้องรู้เก็บเมื่อไหร่ตกเมื่อไหร่ ตกกันค้างคืนไหมหรือชั่วคราว อืม ตอบถูกไหมล่ะ ถ้าตกแป๊บเก็บปุ๊บมันก็ปรีชา
ต้องเห็นสิ แต่ถ้าตกเป็นสัก

แล้ว เอ๊ะเรา อืม ลอตเตอรี่ตกไหมตก แน่นอนนะครับ แต่ตรงไหนไม่ทราบ แต่ว่าตกในตลาด

ที่แผนเขามาซื้อมาซื้อหัวหอมกระเทียมที่ร้านป้า ป้าเห็นเห็นลุงจรูนไหมที่ถือ
ลอตเตอรี่อยู่ฝั่งนู้นอะ ไม่เห็น แต่จำในแผนได้ใช่ไหมว่ามาซื้อ ไม่รู้จัก ไม่รู้จักเลย
รู้จักแต่ครูปรีชาใช่ไหมที่มาซื้อบ่อยๆใช่ไหม แต่ไม่รู้จักนายแผนใช่ไหม
แล้วแม่ค้าที่เขาซื้อของอยู่ไม่เห็นพร้อมกันเหรอคะ เอ่อเขาก็เอามาสอบนะครับ แต่แม่ค้าก็บอกว่าเขาไม่ได้สังเกตตรงนั้นเขาก็ ขายของแต่คนเนี้ยมาซื้อของจากเขากับเขาจริงตรงนี้ อ่า

ตรงนี้รายรายแม่ค้าเนี่ยนะครับเขาบอกว่าไม่ได้คุยกันว่าคือเขาไม่รู้ว่ามีการใครจะเก็บอะไรได้เก็บลอตเตอรี่ได้เพราะว่าเขา ไม่ได้สังเกตเพราะเขาก็คนเยอะเขาบอกเขาคนเยอะเขาก็มัวแต่ขายของของเขา ค่ะค่ะ
อ่าจำเป็น ไหมว่าสมมติพยานคนนี้นั่งซื้อของอยู่จำเป็น ไหมที่แม่ค้าควรจะเป็นคนที่ต้องเห็นหรือสังเกตร่วมด้วย เอออืม มันก็ต้องเห็นด้วยกันแหละถ้ายืนไอ้คนนี้เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิคน นี้จะมาหันหลังใช่ไหม แม่ค้าหันหน้ามอง ใครน่าเห็นมากกว่ากัน แต่ลูกค้าแต่แม่ค้าไม่สนใจ ก็ได้นี่ อะยังไง อ่าอ่า อ่าอ่า
เพราะอาจารย์พิชาเองจับลอตเตอรี่แบบนี้ครับ คือลอตเตอรี่ที่เป็นซองพลาสติก ดังนั้นซองพลาสติกเนี่ยก็ไม่สามารถ
จะมีลายนิ้วมือ ลอตเตอรี่มาเรียบร้อยแล้ว คุณครูก็ใส่กระเป๋าเสื้อเชิ้ต ไหมคะ อืม แบบเห็นเขาแบบเหมือนเขาเห็น พูดนะฮะว่าเอ้ยเอ่อเห็นนี่ฟังจากเขาจากการสอบปากคำเขานะครับ ว่าเออ เนี่ยลอตเตอรี่ให้ห้าใบ ยังไม่ออกด้วยอะไรเงี้ย ซึ่งเขาแบบคือเขาคิด ค่ะ อืม อืม

อ่าจำเป็นไหมว่าสมมุติพยานคนนี้นั่งซื้อของอยู่จำเป็นไหมแม่ค้าหันหน้ามองใครน่าเห็นมากกว่ากัน
อ่าจำเป็นไหมว่าสมมุติพยานคนนี้นั่งซื้อของอยู่จำเป็นไหมแม่ค้าหันหน้ามองใครน่าเห็นมากกว่ากัน
กี่ใบ กี่ใบครับ สี่ใบ สี่สามสอง
ในถัง
อ่าจำเป็นไหมว่าสมมุติพยานคนนี้นั่งซื้อของอยู่จำเป็นไหมแม่ค้าหันหน้ามองใครน่าเห็นมากกว่ากัน